อีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญที่ไปปรากฏ
ในคลิปที่น้องเปิ้ลขอร้องขอความช่วยเหลือ
นั่นก็คือชื่อของลูกเต๋า
หรือว่านางสาวสุภาพรเครือเขียวนะคะ

ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
กับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็วันเกิดเหตุเธออยู่ที่ไหน

น้องลูกเต๋ามีโอกาสได้ฟังคลิปแล้วใช่ไหมคะ?

อันนี้เราชี้แจงยังไงคะ
ก็คือไม่ไม่ทราบว่านั้นเป็นคลิปจริง
คลิปปลอมที่คนเขาสร้างขึ้นมานะคะ
แต่ลูกเต๋ายืนยันได้ว่าวันนั้นลูกเต๋าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงค่ะ

อยู่บ้านอีกหลังนึงค่ะซึ่งห่างจากที่เกิดเหตุ
ห่างกันประมาณถ้าขับรถก็คือประมาณสิบนาทีค่ะ
ที่บ้านมีใครอยู่มั่งคะ
ก็มีลูกสาวมีแฟนมีลูกสาว
แล้วก็มีพี่ข้างบ้านแล้วก็มีน้องชายของแฟนค่ะ

แล้วที่เห็นหน้าจอตอนนี้ค่ะน้องลูกเต๋ามันเป็นลักษณะของบทสนทนา

แล้วก็น้องลูกเต๋าเห็นหรือยังคะบทสนทนาอันนี้ที่หลุดออกมา

มีชื่อน้องลูกเต่าด้วย อธิบายตรงนี้หน่อยค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออยากจะชี้แจงว่าคลิปเฟสของลูกสาวเองนี่คือโดนแฮ็กไปแล้ว
แต่ก็คือไม่ทราบว่าใครแฮ็กไปค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่าคลิปนั้นหลุดมาได้ยังไง
หรือไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือว่าจะเป็นข้อความแชทอะค่ะ

ลูกเต๋ายืนยันว่าไม่ได้พิมพ์ข้อความ ใช่
ตามภาพที่หลุดออกมาในโลกโซเทียลที่เป็นภาพบทสนทนากันนะคะ

ลูกเต๋าคือไม่ได้ใช้เฟซบุ๊กนี้แล้วเหรอคะ?
ก็คือเฟซบุ๊กโดนแฮ็กไปแล้วอะค่ะ
ลูกเต๋ามีความสัมพันธ์ยังไงกับน้องแอปเปิลคะ
ก็คือรู้จักกันในฐานะที่ลูกเต๋ากับพี่สาวผู้ตายนี่คือเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่เด็ก

ก็คือรู้จักกันประมาณเกือบยี่สิบปี

ก็คือเมื่อก่อนก็เจอกันบ่อยเพราะว่าบ้านจะอยู่ติดกัน
แต่หลังจากนั้นปุ๊บก็คือลูกเต๋ากับสนุกเองก็จะสนิทกันตั้งแต่ตอนเรียน

พอหลังจากที่เราเรียนจบกันปุ๊บก็คือต่างคนต่างแยกย้าย

ประมาณห้าถึงหกปีก็เพิ่งมาเจอก็ตอนหลังจากห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ก็คือได้เจอกันที่งานศพของน้อง
คุณลูกเต๋าครับในบาง ในบางสื่อเขาก็มีการรวบรวมข้อมูล ค่ะ
แล้วเขาก็อ้างว่าคือคุณสนุกเนี่ยกับน้องแอปเปิ้ลเนี่ย
ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่
จะมีข้อมูลเหล่านี้ไหมฮะตกลงและเท็จจริงยังไงครับ
ก็คือเมื่อก่อนที่ลูกเต๋ากับครอบครัวเขาได้รู้จักกัน
ก็คือเขาดูรักกันนะคะเป็นพี่น้อง
แต่ก็คือหลังจากที่ห้าหกปีนี่คือเขามีปัญหาอะไรกันคือเราก็ไม่ทราบ
แต่เหตุจูงใจที่ทำให้สนุกฆ่าน้องตัวเองคือ
ลูกสาวคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ค่ะ
แต่นกเองก็น่าจะโดนใส่ร้ายเหมือนกับที่ลูกเต๋าโดนนะคะ
น้องลูกเต๋าแต่แต่น่าแปลกใจไหมว่าทำไมถึงในคลิปเสียงเนี่ย
ก็มีน้องลูกเต๋าเป็นชื่อของน้องลูกเต๋าปรากฏอยู่ท้ายคลิปนะ
แล้วทำไมบทสนทนาที่หลุดออกมาก็เป็นชื่อน้องลูกเต๋าอีก

ลูกเต๋าเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ก็คือยังยังสงสัยอยู่ว่าใครหรือเปล่าที่ไม่ชอบหรือไม่พอใจเราถึงกับถึงกับใส่ร้ายได้ขนาดนั้น

มีการเรียกตัวไปสอบปากคำบ้างหรือยังคะ

แล้วพอเห็นพอเห็นภาพหลุดแบบนี้บทสนทนาที่มีชื่อน้องลูกเต๋า
พอมีคลิปเสียงหลุดออกไปในโลกโซเทียล

ไม่ไปให้ข้อมูลอะไรหน่อยเหรอคะน้องลูกเต๋า
ก็ก่อนหน้านี้คือไปแจ้งความไว้แล้ว ว่าเฟซบุ๊กโดนแฮ็ก อืม

ไม่ว่าจะเป็นแชทหรือว่าจะเป็นโพสต์อะไรก็ตามที่จะออกไป

อาจจะเป็นคนที่แฮ็กแฮ็กเฟซเราไป ก็คือไป ไปแจ้ง ความไว้แล้วก็ ช่วงเดือนเดือนธันวาปี ไปแจ้งความตั้งแต่ เมื่อไหร่อะคะไปแจ้งความ นานหรือ ยังคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ห้าเก้าธันวาห้าเก้า แต่เรื่องเกิดประมาณยี่สิบแปดกันยาห้าแปด อืม ค่ะใช่ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้มันจะไม่มีข่าวแบบนี้ออกมาเทียค่ะ
หลังจากที่ลูกเต๋าได้ทราบข่าวนี้ได้รู้ข่าว
วันเกิดเหตุบอกว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่สาวของน้องแอปเปิ้ลไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้พูดคุยเลย
ก็คือได้พูดคุยหลังจากที่น้องเสียชีวิตแล้ว
ก็คือจะมีเฟสแบบเป็นเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกัน
น้องลูกเต่าได้เจอกับน้องแอปเปิ้ล
ในในคลิปที่มีการพูดถึงในข้อมูลที่มีการแชร์กันผ่านโลกออนไลน์ต้องขออนุญาตนะครับคุณลูกเต๋าเพราะว่ามีชื่อตัวละครนอกจากคุณลูกเต๋าแล้วก็จะมีชื่อของทั้งเพื่อนสนิทของน้องแอปเปิลทั้ง พี่สาวของน้องแอปเปิลเนี่ยปรากฏอยู่ด้วย ในวันนั้นเนี่ยคุณลูกเต๋าบอกว่าอยู่กับครอบครัวถูกไหมฮะซึ่งอยู่ ค่ะค่ะ
ไกลกับจุด เกิดเหตุ แล้วบรรดาตัวละครอื่น ใช่ค่ะ
ที่ปรากฏชื่อในเพจที่มีการ capture กันมาเนี่ยพอจะรู้ไหมครับว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนบ้างในวันที่เกิดเหตุ อ๋อนั้นไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าใน ตัวละครที่มีชื่อนี่ก็คือลูกเต๋ากับสนุกกับแอปเปิลเท่านี้ที่รู้จักกันนอกเหนือจากนั้นคือลูกเต๋าไม่รู้จัก ไม่ได้มีการติดต่อกันเลย
ค่ะ งั้นคือสรุปว่าคดีนี้เกิดขึ้นปี ห้าแปด นะ

ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คดีนี้นะฮะ

คุณลูกเต๋าอยากจะบอกอะไรกับสังคมณขณะนี้
ซึ่งคุณลูกเต๋าถูกตั้งข้อสังเกต

สั้นๆ เชิญฮะ ก็ คือที่เราไม่ไม่ออกมาชี้แจง
นี่ก็เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราผิดหรืออะไรนะคะ
คือบางครั้งคนเรามันความคิดมันไม่เหมือนกัน
คือหนึ่งถ้าเราออกมาชี้แจงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย
มันก็มีคนส่วนใหญ่ที่จะบอกว่าเราร้อนตัวอะไรหรือเปล่า

บางคนเขาก็จะบอกว่าคือเราเป็นเราเป็นคนผิดจริงเราเป็นคนร้ายจริง
เราถึงเงียบหรือว่าเรายอมรับข้อเก่าหานั้น

แต่ก็คือลูกสาวก็ไปแจ้งความคือคุยกับทางตำรวจไว้แล้ว
ค่ะแต่ก็คือไม่ได้ออกมาชี้แจงผ่านโซเชียลอะไร
สมมุติว่าขออนุญาตนะถ้าวันนี้ตำรวจดูรายการอยู่แล้ว
เกิดติดต่อคุณลูกเต๋าขอให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม